ประเพณีแห่ช้างผ้าเป็นประเพณีที่สืบสานทางวัฒนธรรมและยังแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นในการประดิษฐ์ข้าวของเครื่องใช้ประกอบในพิธีกรรม
ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจกันของชาวไทยใหญ่ในพื้นที่แม่เมาะจังหวัดลำปาง ที่ต้องเตรียมงานทั้งข้าวของไม่ว่าจะเป็นช้างผ้า หอผ้า ฉัตร และเครื่องไทยธรรมต่างๆ รวมทั้งเครื่องบวงสรวงเส้นไหว้ และกำลังคน
ซึ่งต้องอาศัยภูมิปัญญาดั้งเดิมของคนเฒ่าคนแก่ที่ชำนาญในการจัดเตรียมข้าวของเพื่อให้ประเพณีแห่ช้างผ้าคงอยู่สืบต่อไป
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน